โดยเฉพาะเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
ลบบุรีตอนนี้ต้องบอกว่าคนในพื้นที่เนี่ยอกสั่นขวัญแขวนแล้วนะคะ
เราพาคุณผู้ชมไปสำรวจตรวจสอบตั้งแต่บ้านหมี่ค่ะ
อำเภอบ้านหมี่เรื่อยไปจนถึงอำเภอเมืองนี่ค่ะนี่คือสภาพที่เกิดขึ้นนะคะ
บ้านหมี่เนี่ยหนักหลายจุดเลยนะคะประชาชนตอนนี้ต้องอบพยพแล้ว
ขนข้าวขนของแล้วไปอยู่ที่สูงแล้วก็ศูนย์อพยพที่ทางการจัดไว้ให้นะคะ
บ้านหมี่เนี่ยพาไปสำรวจ สี่ห้า ตำบลหลักๆก็จะมีผู้คาหนอง
น้องทรายขาวเขาพระรามหนักสุดเนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำสุด
ราบรุ่มสุดก็คือท่าแค ท่าแคตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งวางกระสอบ
บิ๊กแบ็คนะคะเพื่อขวางทางน้ำไม่ให้น้ำเนี่ย
มันไหลย้อนกลับเข้าไปในหมู่บ้านเอ่อประชาชนในพื้นที่ตอนนี้คือเนี่ยค่ะ
ต้องฟังคำประกาศเตือนจากทางการอย่างต่อเนื่องนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลบบุรีคุณนิวัฒน์รุ่งสาครท่านบอกว่าตอนนี้ได้มีการประสานกับสำนักงานชลประทานลบบุรี
หน่วยทหารในพื้นที่แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ
เร่งระบายน้ำให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นการด่วนโดยสำนักงานชลประทาน
ได้มีการนำรถแบ็คโฮลทำคันดินทำคันดินเสริมแนวคันคลองให้สูงขึ้นไปอีก
แล้วก็พื้นที่รุ่มต่ำลักษณะพื้นที่รุ่มต่ำเนี่ยเป็นอ่างกระทะ
ครับพื้นที่หมู่หกหมู่เจ็ดของตำบลป่าตานนะคะ
กลัวว่าน้ำจะล้นเข้าบ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ
เกษตรกรก็น่าเห็นใจเพราะว่าพื้นที่นาบางจุดเนี่ยท่วมแล้วนะ
อันนี้ภาพรวมของจังหวัดลบบุรีค่ะ